ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยน้องต่อนะฮะวันนี้สิบหกวันแล้วนะ

หายไปตั้งแต่เช้าห้ากุมภาพันธ์
โมงเนอะโดยประมาณด้วยชุดนี้
คือแม่บอกว่านอนกันอยู่สามคนในบ้านเนี่ยมีหลานสาวของพุทธพ่อของเด็กด้วยนะ
อายุสิบสองปีอยู่ด้วยกันสี่คน เจ็ดแปดโมงเช้าวันนั้นน่ะ อยู่ดีๆสลึมสลือเหมือนมีใครมาอุ้มลูกไป ค่ะอืม
เท่าที่จำได้เหมือนกับผู้ชายใส่เสื้อสีเหลืองแล้วหายไปเลย
ท่านผู้ชมครับวันนี้วันที่สิบหกนะฮะดูปฏิบัติการค้นหาวันนี้เลยนะครับ
ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ ปูพรมค้นหาทางน้ำนะฮะ นี่คือแม่น้ำท่าจีน ทางฝั่งวัด
หินมูลอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม ห่างจากบ้านของน้องต่อเด็กชายวัยแปดเดือนที่หายตัวไปเนี่ยเกือบสองกิโลเมตร
วันนี้นะครับเจ้าหน้าที่ระดมกำลังนะฮะสิบกว่านายนะครับใช้เรือหางยาวห้าลำ
หาทางน้ำเลย ก็เผื่อมีใครจะเอาน้องมาทิ้งน้ำนั่นแหละ อ่า นี่นะครับ ค่ะ
ก็เริ่มตั้งแต่จุดที่เป็นท่าน้ำใกล้บ้านน้องต่อนะฮะ
แต่มันก็ห่างจากบ้านน้องต่อเกือบสองกิโลเมตรนะ ล่องเรือไปทางฝั่งซ้ายระยะทางสี่กิโลเมตรนะครับ
ทางฝั่งขวาอีกสี่กิโลเมตรรวมระยะทางทั้งสิ้นแปดกิโลเมตรนะครับ
เพราะคาดว่าเด็กอาจจะศูนย์หายทางน้ำก็ได้ ก็ใช้เรือหางยาว
แบบติดเครื่องห้าลำนะฮะมาค้นหานะครับเน้นการตรวจสอบบริเวณผิว
น้ำนะครับ หากพบความผิดปกติของวัตถุต่างเนี่ย ก็จะเอา
ขึ้นมาตรวจสอบทั้งหมดโดยเฉพาะเรื่องของเสื้อผ้าของเด็กนะโดย
มีนี่ฮะชุดที่เด็กสวมใส่วันสุดท้าย เป็นจุดสำคัญในการค้นหา
จะปูพรมหาสองฝั่งแม่น้ำไปจนถึงข้างล่าง รอบหนึ่งแล้วก็จะ
หาขึ้นมาอีกรอบหนึ่งไปจนถึงวัดท่าเจดีย์ แล้วก็จะหาจาก
วัดท่าเจดีย์อะลงมาอีกรอบหนึ่งเท่ากับฝั่งละสองรอบครับ ระยะทางอะค่ะ
ระยะทางประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ กิโล จะค้นหาประมาณถุงกระเป๋ากระสอบครับ
สิ่งของที่ลอยน้ำ หรือว่าสิ่ง แปลกๆพวกนี้ครับเราก็จะเอา

ก่อนที่จะออกปฏิบัติการค้นหาทางน้ำกันนะครับวันนี้มี คุณลุง
ละอหงทองนะครับ นี่ฮะแกเป็นนายป่าช้าของวัดแห่งหนึ่งใช้
ทูบหนึ่งกรัมหนึ่งร้อยแปดดอกนะฮะมาจุดบอกกล่าวพระแม่คง
คาเพื่อขอให้เปิดทาง ให้ภารกิจของเจ้าหน้าที่เนี่ยประสบความ
สำเร็จถามว่าทำไมต้องมา ลุงละออแกบอกว่าเมื่อวานนี้มีร่างทรง
ปู่ฤษีโทรมาหา บอกในธรรมนองที่ว่าการค้นหาทางน้ำในวัน
นี้ถ้าเจอเด็กนะก็จะเจอเลยแต่ถ้าไม่เจอก็จะไม่เจอแล้ว
นะ แกก็เลยมาทำพิธีให้
พระแม่คงคาเบิกทางด้วย
นี่มันน่าแปลกใจมากนะน้องต่อหายไปไหนเนี่ย คือมันไม่มี
ร่องรอยจนแบบว่า นี่สิบหกวันอะ ใช่ไหมกล้องวงจรปิด ตัวไหน
ก็ไม่เจอนะตามเส้นทางในระแวกบ้านน้องต่อ มันประหลาดมาก
จริงนะคะ สักเสี้ยวเดียวก็ไม่มีเลยเหรอแต่ตำรวจ ดูสิ
ไทยเราเก่งนะเอาจริงจริง คือสูบซ่วมที่บ้านหาก็สูบซ่วมมาแล้ว
นะเออไอ้ที่โบกปูน ที่ว่าไปเจอที่นั่งใช่ไหมซ่วมซึมอะ
ส้มซึมใช่ค่ะ โบกปูนใหม่ใหม่อะทุบแล้วก็ให้รถ ขึ้นมาจน
หมดแล้วอะ สูบสิ่งปฏิกูลขึ้นมาดูก็ไม่เจอ ฝังเหรอ?
สมมุติสมมุติฝังอะมันก็ไม่มีรอยดินใหม่ที่ขุดที่กลบ
เห็นไหมมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะใครเอาไปเนี่ยครับแล้วเอาไปไหน
น้องต่อเป็นตายร้ายดียังไงไม่มีใครรู้เลยนะฮะตอนนี้ พุทธนะ
ครับสามีของนิ่มแม่ของน้องต่อนี่ซ้ายมือตอนที่เขาเจอร่อง
รอยเอ๊ะทำไมโบกปูนใหม่ใหม่ค่ะให้ช่างมาทุบดูเลยนะตั้งแต่ช่วงวัน
แรกแรกอะ ที่มีข่าวเรื่องน้องต่อ น่าจะวันที่สองเลยมั้งคะเพราะเขา
สำรวจบ้านทั้งหมดไง แล้วก็รถมาสูบสิ่งปฏิกูลทั้งหมดเลย
นะ ก็ไม่เจออะไรเลยนะฮะ เพราะที่แรกก็สงสัยว่าทำไมต้อง ใช่ ค่ะ
โบกใหม่ใช่ไหม ส่วนเรื่องปฏิบัติการค้นหาทางน้ำวันนี้ตั้งแต่
เช้าเนี่ยนะฮะพุทธนะครับสามีของนิ่มนะฮะ พ่อกับแม่ของน้องต่อ
วันนี้พุทธก็มาดูการค้นหาด้วยนะครับ สีหน้าก็ นี่ฮะ ยังคงโศก
เศร้าอยู่ยังคงเครียดยังคงกลุ้มใจอยู่ที่ลูกชายหายตัว
ไป พุทธบอกว่าการจะเจอร่างน้องในแม่น้ำเนี่ย ในมุมของ
ตัวเองมองว่ามันเป็นเรื่องยาก คือถ้าจะเอาเด็กมาทิ้งที่
แม่น้ำตรงนี้ได้เนี่ยต้องอุ้มน้องต่อออกจากบ้าน แล้วต้อง
พาเด็กมาถึงท่าเรือวัดศิลามูลตรงนี้ห่างจากบ้านเกือบ
กิโลเมตร ซึ่งต้องผ่านบ้านเรือนชาวบ้านหลายหลังมาก
เชื่อว่ายังไงก็คงต้องมีคนเห็นบ้างแต่นี่ไม่มีใครเห็น
เลย ส่วนตัวยังไม่ถอดใจที่จะตามหาน้องต่อจนเจอ เชื่อว่า
จนถึงขณะนี้แม้จะผ่านมาสิบหกวัน แต่ลูกชายยังมีชีวิตอยู่
ที่มีรายงานข่าวว่าตัวของพุทธอาจถูกแจ้งข้อหานะฮะ เกี่ยวกับ
เรื่องของตัวนิ่มที่เป็นภรรยา เรื่องการชักชวน การ ค่ะ พาไปอะไรไป
เกี่ยวกับเด็กเยาวชนอะไรพวกนี้นะ เรื่องพวกนี้เนี่ยพุทธบอก ใช่
ก็พอจะทราบบ้างแต่ก็ไม่ได้กังวลอะไรตอนนี้สิ่งสำคัญเนี่ย
มุ่งไปที่เรื่องการตามหาน้องต่อให้เจอก่อน ส่วนตัวเองจะถูก
ดำเนินคดีอะไรก็แล้วแต่ไม่เป็นไร ญาติญาติเตรียมเงินไว้แล้ว
หนึ่งแสนบาทเพื่อขอยื่นประกันตัวการเข้าเครื่องจับเท็จนะฮะ
ที่ตำรวจนำพุทธกับนิ่มพ่อกับแม่ของเด็กไปเข้าเครื่องจับเท็จ
ผลอย่างไม่เป็นทางการที่บอกว่ามีหนึ่งคนมีพิรุษ
พุทธบอกไม่กังวลเพราะสิ่งที่ผมพูดเนี่ย
ผมพูดแต่ความจริง ค่ะ
ถ้าเป็นคนอุ้มไปมันก็โอกาสยากครับเพราะเราก็ไม่รู้ว่าเอาน้องไปไหน
โอกาสมันก็เป็นไปได้ยากครับคือว่าถ้าเดินมาทางเส้นทาง
หมู่บ้านผมจริงจริงอะ มันก็ต้องมีคนเห็นก็ยังครับ
ยังไม่ทอดใจจนกว่าจะเจอน้องครับ
คุยกับนิ่มยังไงบ้างสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย
คือไม่ได้คุยครับก็คือว่ากลับมาแล้วก็ดึกแล้วจากโรงพัก
สี่ทุ่มทุกวันตัวเราก็รู้อยู่แล้วแต่คือว่าอยากให้โฟกัสเจอน้องก่อน
คือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ตามมาที่หลังก็ได้
ท่านผู้ชมครับพอวันนี้ ทราบว่าเจ้าหน้าที่จะออกปฏิบัติการหาทางน้ำอะนะ
มีอาจารย์เจจักริน มาที่วัดศิลามูลด้วยนะฮะ
ที่ว่าเอาของมาแขวนเอาไว้แล้วให้ที่คุณเต้มงคลกิจไปทำพิธีหรือเปล่าคะ

คุณเต้ก็เลยเอาลองร่องเรือหา

อาจารย์เจบอกสัมผัสได้จากนิมิต เห็นน้องต่อตัวเขียวช้ำมีครึ่งท่อน
ไม่มีขา ตัวน้องต่อมีผ้าขาวห่ออยู่
อาจารย์เจบอกเชื่อว่าจะเจอน้องต่อภายในวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้
นี่จะพูดไปนี่ว่าไปนี่คดีเหตุการณ์ของคุณแตงโมนี่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นะที่ร่องเรือนะ
จริงด้วยค่ะ แล้วไปเจอร่างยี่สิบแปดกุมภาพ
ใช่ค่ะ อาจารย์เจก็บอกจะเจอน้องต่อภายในยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นะครับ
ผู้สื่อข่าวก็ถามเอ๊ะตกลงมีใครเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์การหายตัวไปของน้องต่อบ้างเนี่ย
อาจารย์เจบอกเท่าที่รู้นะเท่าที่เห็นจากนิมิตนะ
ผู้หญิงสองคนกับผู้ชายอีกหนึ่งคนซึ่งทุกคนเป็นคนใกล้ชิดกับน้องต่อ
และสุดท้ายปลายทางคนเหล่านี้จะต้องติดคุก

เขียวครับ เขียวช้ำ ครึ่งท่อนไม่มีขา

ตั้งใจไว้ว่า ยี่สิบห้า คดีจบ แล้วก็ยังยืนยันคำเดิมว่า ยี่สิบห้า คดีจบ
ใจจริงผมอยากให้เจอวันนี้อันนี้ผมพูดนะแต่ผมไม่ไม่เอ่ยชื่อเนอะ
เพราะว่าผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่งครับ

อันนี้เป็นการสื่อ สื่อสาร ไม่ไม่บอกลักษณะดีกว่าครับ

ผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่งมาแน่นอนครับผม
ยังไงก็ต้องติดคุกเนอะงานนี้
อาจารย์เจบอกว่าถ้าบอกลักษณะทุกคนรู้แน่นอน
ผมขอพูดว่าเป็นผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่ง

ขอยกมือไหว้อาจารย์เจตรงนี้เลย

คือไม่งั้นกำลังเจ้าหน้าที่ที่เขาต้องค้นหา
ต้องระดมกำลังหรือความกังวลครอบครัวต่างอะไรอย่างนี้

รู้เลยว่าผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่งคนนั้นคือใครไง
บอกตำรวจก็ได้ไม่ต้องบอกสื่อ

ผมว่าตำรวจสอบแทบทั้งแทบทั้งหมู่บ้านแล้วแหละ
พาไปเข้าเครื่องจับเท็จก็พาไปแล้วใช่ไหม
มันก็ต้องรอดูหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ใช่ไหม
แต่ของอาจารย์เจอันนี้คือตามมุมความเชื่อไง
เนี่ยแอบงอนนิมิตเหมือนกันนิมิตชอบมาครึ่งครึ่งกลางทำไมไม่เฉลยไปเลยล่ะ
คือถ้าถ้าจริงก็ค่อยว่ากันกันแล้วกัน
เอาเป็นว่าอันนี้ตามมุมความเชื่อที่เขามาทำพิธี

ขอดูภาพใหญ่หน่อยซ้ายมือนี่ฮะ
ตามหลักนิติวิทยาศาสตร์เลยค้นหาทางน้ำ
สรุปแล้วออกค้นหาวันนี้ทั้งวัน

แม้แต่เสื้อผ้าเด็ก ที่เหมือนกับชุดที่น้องต่อสวมใส่
เป็นชุดสุดท้ายก่อนจะหายตัวไป
อีกทางหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็หานะฮะ

วันนี้ตำรวจนำสุนัขตำรวจนะฮะ
สุนัขเคนายสองตัว

บ้านของน้องต่อแล้วก็จุดต้องสงสัยต่าง

หกจุดนะฮะที่สุนัขตำรวจออกค้นหาร่องรอยของน้องต่อนะครับ
จุดที่หนึ่งเป็นบ้านร้างแห่งหนึ่งลักษณะคล้ายกระท่อม
ค้นหารอบบ้านพื้นที่รัศมีห้าสิบเมตร
คือจุดนี้เนี่ยตามเบาะแส ที่มีคนบอกว่าในหลัง ชอบมาอยู่แถวนี้
แล้วตัวในหลังเองเขาไปพูดไงว่าเขาเป็นคนอุ้มน้องต่อไป
แล้วก็บางคนก็เห็นบอกว่าในหลังเนี่ยมาแถวบ้านน้องต่อ
แล้วหลังบอกเอาน้องต่อขึ้นจักรยานพาไปแถวบึง
แล้วก็ทิ้งเด็กไว้แถวนั้นนี่เขาก็เลยมาหาแถวนี้ด้วยนะฮะ
แถวที่จุดที่ในหลังเนี่ยชอบมานั่งอยู่
นี่นะฮะให้สุนัขตำรวจดมกลิ่นผ้าอ้อมกับถุงเท้าของน้องต่อนะครับ

จุดที่สองเพลิงพักริมทุ่งนานะครับ

มีเบาะแสที่ป้าบุญล้อม บอกขี่มอเตอร์ไซค์สวนกับรถจักรยานของในหลัง
อ่าใช่ที่บอกเหมือนเห็นเด็กนั่งอยู่ตรงตะก้าหน้ารถใช่ไหม อ่า
จุดนี้ก็ไปนะครับ จุดที่สามเป็นป่ารกร้างริมถนนใหญ่
ติดกับที่นาของชาวบ้านจุดนี้เป็นจุดที่ในหลัง
เคยให้เบาะแสกับผู้ใหญ่บ้าน บอกพาน้องต่อมาทิ้งเอาไว้ด้วยแถวนี้
ทีมข่าวเราก็เคยไปสำรวจมาแล้วนะฮะไม่เจออะไรนะฮะแถวนี้นะครับ ใช่ค่ะ
จุดที่สี่นะฮะจะเป็นจุดที่มีลักษณะคล้ายกับตำหนักร่างทรง
แต่อยู่ในพื้นที่ของชาวบ้านนะเป็นพื้นที่บ้านของชาวบ้านเขา
ตามคำให้การของชาวบ้านที่บอกว่าบ้านหลังนี้
คือบ้านที่ในหลังชอบมารับจ้างตัดย่าให้กับเจ้าของบ้านเป็นประจำ
ก่อนหน้านี้ทีมข่าวของเราเคยขับรถไปเจอในหลังที่นี่โดยบังเอิญอยู่เหมือนกันนะครับ
อ่าซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยค้นหาจุดนี้นานเป็นพิเศษด้วยนะฮะ ค่ะ
นี่นะครับ พุทธเขาก็ไปไปแบบแทบทุกจุดเลยอะ พุทธก็มาด้วยใช่ไหม
ก็คือตามตำรวจไปเลยแหละตามเจ้าหน้าที่ไปเลยเนาะ ที่เจ้าหน้าที่ไปหา
จุดที่ห้านะฮะเป็นจุดที่ไปเจอแพมเพิร์สของเด็กตกอยู่
ลักษณะสภาพเก่าเก่าถูกฉีกขาด อ่าแต่พุทธกับนิ่ม
เขายืนยันว่าแพมเพิร์สตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ของลูกเขา
ยี่ห้อที่เขาใช้ให้น้องต่อ อ่าก็ลองให้สุนัขดมกลิ่นเนี่ย
มาตรวจพิสูจน์ตรงนี้เพิ่มเติม จุดที่หกเป็นจุดสุดท้ายนะครับ ค่ะ
จุดบ่อปลาฮะที่เป็นบึงนะฮะ
ที่มีต้นไม้ใหญ่อยู่ริมน้ำ ที่มีต้นไสอยู่
จุดเนี้ยมีการเผาย่าไปแล้วด้วย บางส่วนนะ นี่พุทธก็มาดูฮะ
ดูทุกจุดเลยพุทธตามดูทุกจุดเลยค่ะ
ปลีกตัวจากตอนที่เขาลงเรือไปแล้วเนี่ยทางน้ำเนี่ยมาดูข้างบนบก
ต่อ ร้อยตำรวจเอกสุวิทย์อาดูลรองสารวัตร
กำกับการสุนัขตำรวจบอกว่าจากการค้นหาในวันนี้สุนัขตำรวจทั้งสองตัว
ไม่พบสิ่งผิดปกติอะไรเลยนะครับไม่มีจุดไหนที่สุนัขเนี่ย
สงสัยเป็นพิเศษ คือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจากทาง สุนัขตำรวจเนี่ยบอกว่า
รับเลยว่าการค้นหาร่องรอยหลักฐานต่างในเคสของน้องต่อเนี่ยมันยากมาก
แล้วเวลามันผ่านล่วงเลยมาหลายวันแล้ว นี่วันที่สิบหกแล้ว ค่ะ อืม
ของการหายตัวไปปัจจัยอื่นทำให้กลิ่นของน้องต่อกลิ่นของเด็กมันคลาดเคลื่อน
มันมีเยอะมากนะฮะอ่าอย่างเช่นฝนตกอย่างนี้ ใช่
บางจุดย่าถูกเผาอย่างเงี้ย เออแล้วอย่างไอ้ตรงคลองนี่ก็มีปลาตายด้วย อ่า
ก็ไม่มีครับก็สุนัขเราก็ให้ดมหาสิ่งผิดปกติ
ก็ไม่ไม่พบสิ่งผิดปกติก็มีครับมีก็มีที่ว่าร่อง
มันมีร่องรอยกัน ตรวจค้นไปบ้างแล้วแล้วก็มีการเผาจุดเผา ครับ
มันอาจจะทำให้กลิ่นสับสนหรือว่าเกิดยังไงคะ
ทำให้สุนัขสับสน ส่วนที่สพบางหลวงนะครับ
เจ้าของคดีเจ้าของพื้นที่เกิดเหตุนะฮะคือทุกวันนี้นี่
ถ้าในส่วนของน้องต่อยังคือคดีเด็กหายนะค่ะอ่า
กำลังตามหาเด็กกันอยู่นะครับเด็กชายวัยแปดเดือน
สพบังหลวงวันนี้เชิญตัวลุงอ้วนนะฮะลุงอ้วนเป็นคนหาปลานะครับ
อยู่ใกล้ใกล้บ้านกับบ้านของน้องต่อ มาสอบปากคำ
ลุงอ้วนบอกว่า ชาวบ้านที่ทำอาชีพหาปลาเนี่ย
เขาก็ช่วยกันดูสอดส่องในคลองในน้ำอะไรตลอดเวลา
หลังจากเกิดเหตุการณ์กรณีน้องต่อ
แต่เวลาออกหาปลาส่วนใหญ่ที่เจอนะเป็นพวกซากเป็ดซากไก่
ซากแมวที่มันตายแล้วอะ ไม่เคยได้เบาะแสอะไรเกี่ยวกับ
น้องต่อเลยอะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของน้องต่อ อืม
ไม่เคยเจอ เสื้อผ้าไหมเสื้อลายสกะเสื้อลายลายขวางขวางขาวดำ ไม่ไม่เคยครับไม่เคยเห็น
เห็นเราก็พายไปดูอย่างเงี้เพราะว่าเรารู้ใช่ป่ะว่าเขาหาทางน้ำ
เราก็จะช่วยหาอีกทางนึงอย่างเงี้ยผมคิดว่าไม่น่าอยู่ในน้ำ
เพราะคนหาปลาเยอะครับทั้งแม่น้ำเนี่ยเยอะ
ไปยันจากบ้านเราเนี่ยไปยันนู่นประมาณสิบห้าสิบหกกิโลมันมีคนหาตลอดแนว
อ้าว ท่านอาจจะมีคำถามว่าเอาวันนี้เห็นพุทธตามเจ้าหน้าที่ไปทุกที่เลย
เอาก็มองในมุมด้วยความเป็นห่วงเขาเขาเป็นพ่อเด็กอะใช่ไหม
เขาก็มีสิทธิ์ที่จะตามค้นหาไปกับเจ้าหน้าที่
อีกเรื่องหนึ่งนะเอาเรื่อง ตามหาเด็กให้เจอก่อน ใช่
คือเขาอาจจะมองเห็นอะไรที่เจ้าหน้าที่ไม่รู้ไงเพราะว่าลูกเขาอะ

เออเออ แม่ของเด็ก คือวันนี้มีรายงานว่านิ่มแม่ของน้องต่อเนี่ยเจ้าหน้าที่มารับตัวไปตั้งแต่เช้านะฮะ
เพื่อพาไปตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องของสภาพทางจิตใจ ที่โรงพยาบาลตำรวจนะฮะ ค่ะ
หลังจากก่อนหน้านี้ถูกนำตัวไปสอบปากคำทุกวันนะแล้วพาไปเข้าเครื่องจับเท็จด้วยนะครับ
ซึ่งผลการตรวจสอบต่างยังไม่มีการเปิดเผยออกมานะฮะ
ท่านผู้ชมครับ ภาพสุดท้ายล่าสุดของน้องต่อใช่ไหมที่ใส่ชุดใช่ไหม
ชุดสีลายลายอะค่ะอ่าเผื่อใครพบเห็นนะฮะ
ขวางขาวดำนะคะขึ้นภาพให้หน่อยนี่ค่ะ

ถ้าไม่เจอน้องต่อเจอเสื้อลักษณะแบบนี้ของเด็กแปดเดือน
หรือหมวกที่เด็กใส่แบบนี้นะเผื่อจะพบเห็นนะ
หน้าตาแบบนี้แจ้งหน่อยนะคะ
มีรายงานว่าพรุ่งนี้นะครับ ทาง ยังไม่แน่ใจวันไหนนะฮะ
แต่ว่ามีรายงานว่าบิ๊กโจ๊กนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองพบตร.
จะลงพื้นที่สพบังหลวงไปติดตามความคืบหน้าทางคดีด้วยตัวเองนะฮะ
ก่อนหน้านี้บิ๊กโจ๊กเคยเปิดเผยกับสื่อมวลชน บอกว่า น้องต่อที่หายตัวไปเนี่ย ค่ะ
พ่อกับแม่เด็กก็คือพุทธกับนิ่มเนี่ย รู้แน่ไม่คนใดก็คนหนึ่งหรือสองคน
ต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพียงแต่เขายังไม่บอก
และตอนนี้ไม่สามารถยืนยันได้ว่าเด็กยังมีชีวิตอยู่หรือไม่

บิ๊กโจ๊กบอกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของ เหตุการณ์จากการที่เด็กไม่ใช่ลูกของ พ่อณปัจจุบันหรือเปล่า
นำไปสู่การ มีปัญหาอะไรกัน หรือมีการทำร้ายอะไรกัน
แล้วมันไปพลาดไปพลั้งแล้วทำให้เด็กเป็นอะไรหรือเปล่า
ก็เลยต้องนำพ่อกับแม่ของเด็กไปสู่การเข้าเครื่องจับเท็จ
และรายงานที่ออกมาบิ๊กโจ๊กก็เปิดเผยเมื่อวานบอกว่า
ผลที่ออกมาอย่างไม่เป็นทางการ
มีหนึ่งคนที่ให้การมีพิรุษ
คือเส้นกราฟมันขึ้นผิดปกติ
แต่ขอให้รอผลอย่างเป็นทางการออกมาก่อน
แล้วเดี๋ยวตำรวจจะสรุปกันให้อีกทีหนึ่ง
คาดว่าวันนี้พรุ่งนี้นะคะอะตามกันต่อฝาก